รายงานข่าวด่วนนี้นะครับเพราะว่าพบโครงกระดูกปริศนานะ
ใช่ค่ะแล้วก็ไปอยู่ในแท้งน้ำแท้งน้ำนั้นมันอยู่ในตึกร้าง
คนงานไปเหมือนกับไปสำรวจก่อนนะคะระหว่างที่คนงานนั่งกินข้าวอยู่เนี่ย ครับ
กลิ่นมันเหม็นแล้วกลิ่นเหม็นเหมือนกับมีอะไรตายหนูตายแมวตายเขาหาใหญ่เลย
จนไปเจอในแท้งน้ำอะคุณผู้ชมนี่ยังไม่เห็นภาพแท้งน้ำใช่ไหม
แต่ให้ดูก่อนพิกัดนี่แท้งน้ำอันนี้ค่ะคุณผู้ชม
คนงานเขาจะไปทำหลังคาที่ตึกสี่ชั้นพิกัดตึกเนี้ยอยู่ตรงซอยรามคำแหงหนึ่งค่ะ
แล้วตอนพักก็นั่งกินข้าวกันอยู่ไงกลิ่นเหม็นมันโชยมา
ปีนขึ้นไปดูพังงะเลยค่ะเห็นเป็นโครงกระดูกเสียชีวิตอยู่ในแท้งน้ำนั่นน่ะ
อันนี้ตอนที่เขาปีนขึ้นไปดูแล้วก็ไปเปิดดูนะ
เขาบอกว่าโครงกระดูกเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงก็ต้องรีบแจ้งทางผู้รับเหมา
ทีนี้ตำรวจพอได้รับแจ้งแล้วก็ต้องรีบมาตรวจสอบค่ะ
ตัวคนงานเองนะบอกว่าพวกผมทำงานมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลย
ช็อกเลยอะพอได้กลิ่นปั๊บนะปีนไปดูเห็นแบบนี้เก็บเครื่องไม้เครื่องมือลงข้างล่างเลยค่ะ ครับ
ก็เข้ามาก็ พอดีกำลังจะกินข้าวกันแล้วได้กลิ่นครับก็เลยสงสัยก็เลยปีนขึ้นไปดูในแท้ง
ตอนแรกก็มองไม่เห็นแล้วทีนี้มันมันเหม็นมากนะพี่ เหม็นมากก็เลยเอ่อ ต่อสปอตไลท์มาดูว่า มันเป็นคนนะพี่
ก็เลยขนของขนของลงมาข้างล่างก็ เลยแจ้ง เข้ามา renovate ใหม่ครับทำหลังคาครับ แล้วเราเข้ามาทำอะไรที่เนี่ยครับ
ที่มาไปครับ นี่ตำรวจสนหัวหมากเขาก็ต้องตรวจสอบนะคะ คือตึกนี้มันเป็นตึกร้าง
แต่จะมีคนเร่ร่อนเนี่ยมาแอบนอนอยู่ไงเพราะว่าเขามีร่องรอยร่องรอยการปูพวกเสือ
นอนเนี่ยทีนี้เจ้าของ ตึกเขา จะเรโนเวทจะปรับปรุงใช่ไหม ตอนแรกฉันมองไม่เห็นว่า มันมันเหม็นมาก
แล้วก็ให้คนงานเข้ามาดูเมื่อวัน เสาร์ที่ผ่าน มาเนี่ยนะ ผมมาก็เลย เอ่อ
ปรากฏว่ามาตรวจสอบแล้วรอบหนึ่งตึกมืดมากเลยคุณผู้ชม
ไม่มีไฟฟ้าต้องใช้สปอร์ตไลท์ส่องส่องส่องส่อง
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโครงกระดูกตรงนี้เป็นของใคร
เดี๋ยวรอให้ตำรวจตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องนี้ต่อไปด้วยนะ
พอเจอเรื่องนี้มันก็หลอนมันก็ช็อกเหมือนกันนะคะ